เหตุการณ์นี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับมีชาวบ้านเนี่ยเขามองไปที่หลังคาบ้านของเพื่อนบ้าน
แล้วถ่ายคลิปเนี่ยเจอพอดีเลยนะฮะค่ะมีขโมยเนี่ยปีนหลังคาบ้านเขานะฮะ
แบบหนีไปสุดท้ายเนี่ยหนีได้ไม่ได้เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ

คือที่แรกอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเป็นหลังคาบ้านของชาวบ้านแถวนู้นนะครับ
ทีนี้พอเห็นว่ามีคนเขาเห็นแล้วก็นี่เขาเอาไฟฉายส่องไปใช่ไหม

แล้วหนีเข้าหมู่บ้านของฝั่งนี้ฝั่งเจ้าของคลิป

คือกำแพงกับหลังคาบ้านฝั่งนู้นมันพอกันเลยฮะ
คนร้ายคนนี้ก็เลยนี่ฮะ
ปีนกำแพงกระโดดปุ๊บลงมานี่ฮะ
เขาเลยตะโกนเรียกรอปภกัน
แต่สุดท้าย หนีไปได้ฮะ
เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถววัชรพลนะครับทุกผู้ชมครับในกรุงเทพนี่แหละ
นี่ครับหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะบอกโอ้โห
สงสัยหมู่บ้านนี่ต้องต่อกำแพงให้สูงกว่านี้แล้วมั้ง

คือจากหลังคาบ้านของฝั่งตรงข้ามมันกระโดดพลึ้งเข้ามาได้เลย
หรือเอ๊ะรอปภ คือเรียกกันกลางดึกอย่างนี้ คือสงสัยจะตามกันไม่ทันอะ
คนร้ายไปก่อนควรจะมีระบบการแจ้งเตือนเตือนภัยให้ทันท่วงทีกว่านี้หรือเปล่า

แต่ก็เห็นหน้าตารูปภัณฑ์สันธารค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกัน

คนในพื้นที่ก็น่าจะพอคุ้นตำรวจน่าจะตามจับได้ไม่ยาก
หรือว่าถ้าเจ้าตัวเขาดูอยู่โอ๊ยผมไม่ใช่ขโมยนะ
ผมแค่จังหวะมาปีนซ่อมหลังคาแล้วตกใจอะไรก็บอกมา ก็ชี้แจงมาได้